เกิดเหตุไฟไหม้เขาบอกว่าน่าจะมาจากการจุดโคมลอยมีจุดพลุด้วยหรือเปล่า
ที่เชียงใหม่นะฮะเนี่ย คุณไฟไหม้แบบโหยเนี่ยแหละค่ะเดี๋ยวไปดูนะ
ความเสียหายเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยน่าจะเป็นหลักหลายสิบล้านบาทเลยค่ะ
แล้วเกิดขึ้นในช่วงประมาณตีสามเข้าสู่วันนี้แล้วนะ

อาคารเนี่ยพังเสียหายทั้งหมดหกหลังนะคะมันลุกลามไงคุณ

ชาวบ้านก็สงสัยนะมันมาจากการปล่อยโคมหรือเปล่าโคมลอยอะ
ความเสียหายเบื้องต้นเนี่ยคาดว่าอาจจะหลักห้าสิบล้านเลยนะคะ
คืบหน้าล่าสุดเช้าวันนี้ค่ะเราก็ไปตรวจสอบ
เจ้าหน้าที่เขายังคงฉีดน้ำหล่อเลี้ยงเอาไว้นะ
เพราะว่ากลัวเดี๋ยวไฟมันจะยังปะทุอยู่ด้านใน

ตัวอาคารเองก็เก่าแก่นะมีอายุมากกว่า แปดสิบ ปี
แล้วทีนี้พอมันไฟไหม้นานปุ๊บ

เสี่ยงอาคารจะพังถล่มลงมาอีกค่ะ

คุณนิรัตน์ค่ะพงศิษฐิถาวรผู้ว่าเชียงใหม่

และเห็นบอกว่ามีหนึ่งในผู้เสียหายที่เป็นผู้หญิงท่านหนึ่งนะคะ
อ้างแบบนี้ว่าสาเหตุเชื่อว่ามาจากโคมลอยตกใส่หลังคา
เพราะช่วงกลางคืนมีคนฝ่าฝืนเล่นหรือปล่อยโคมลอย
ในพื้นที่ริมแม่น้ำปิงแล้วก็บนสะพานนะคะนวรัตน์
ทั้งที่ตรงนั้นเป็นเขตห้ามเล่นด้วย
สะพานนวรัฐอยู่ใกล้บ้านผมไหมคุณที่เชียงใหม่
บอกว่าเดี๋ยวตอนนี้ต้องรอสรุปความเสียหายอีกครั้งนะคะ
แล้วก็ต้องตรวจสอบดูว่าตกลงแล้วเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่ค่ะ
ต้องรอการตรวจสอบนะฮะชาวบ้านบอกน่าจะเป็นโคมลอยนะฮะ